ทีนี้เราตามความคืบหน้าให้ต่อค่ะกรณีกำนันทวีศักดิ์นะคะ
กำนันตำบลปอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงราย
ที่ถูกคนร้ายเนี่ยใช้อาวุธสงครามเลยนะคะดักซุ่มยิงขณะที่กำลังขับรถกลับบ้าน
ทำให้ภรรยาและลูกสาวอายุห้าขวบเสียชีวิตนะคะ
กำนันเองกับลูกชายอายุสามขวบเนี่ยได้รับบาดเจ็บ
คือทางอำเภอเวียงแก่นเขาเลยสั่งแบบนี้เลยค่ะว่า
กำนันผู้ใหญ่บ้านทุกคนในพื้นที่อำเภอเวียงแก่น
นำปืนที่ทางอำเภอมอบให้กำนันผู้ใหญ่บ้านพกติดตัวเอาไว้เพื่อป้องกันตัว
เอาปืนทั้งหมดเหล่านี้มาตรวจสอบหน่อย
เพราะว่าหลังจากที่ตำรวจเขาลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
พบว่าเหตุนี้ค่ะคนร้ายมีอย่างน้อยสองคน
ใช้ปืนอย่างน้อยมันมีสองขนาดสองชนิด
หนึ่งในสองนี้มันคือปืนลูกสอง
ก็เลยขอตรวจสอบปืนที่อยู่ในครอบครองของกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกคนว่าเกี่ยวไหม
ใช่ไหมเพราะเขาก็คาดว่าอาจจะมีคนในพื้นที่มีส่วนร่วมกับเหตุการณ์นี้ด้วยหรือเปล่า
เพราะปืนที่ทางการให้กำนันผู้ใหญ่บ้านเอาไปทำงานทำหน้าที่รักษาความปลอดภัยให้ลูกบ้านเนี่ยคือปืนลูกซอง

คือตอนแรกเนี่ยเรารายงานข่าวว่าทางตำรวจคาดว่าคนร้ายน่าจะข้ามฝั่งมาจากประเทศเพื่อนบ้าน
มาก่อเหตุแล้วก็เดินทางหนีออกไปแล้ว

รู้ตัวคนร้ายแล้วนะคะก็เป็นเรื่องของยาเสพติดแน่ให้น้ำหนักไปที่เรื่องนี้เลย
แต่ว่ายังไม่ขอให้ข้อมูลอะไรมากกลัวว่าจะไปกระทบกับรูปคดีนะคะ
กำนันผู้ใหญ่บ้านสี่สิบเอ็ดหมู่บ้านค่ะ
ตำบลของอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงราย

ปืนลูกซองยาวห้านัดและแบบหนึ่งนัด
ส่งมอบให้กับฝ่ายความมั่นคงอำเภอเวียงแก่น
เป็นไปตามคำสั่งของนายอำเภอเวียงแก่นค่ะ

เขาเรียกตรวจสอบปืนทุกกระบอก
ที่มอบให้กับกำนันผู้ใหญ่บ้าน
เพื่อดูแลรักษาความปลอดภัยให้กับลูกบ้านนะคะ

ก็จะถูกส่งต่อไปให้ตำรวจพิสูจน์หลักฐาน
ตรวจสอบร่องรอยการใช้งานค่ะ

มันเหมือนกับปืนลูกซองที่คนร้ายใช้ยิงถล่ม
กำนันทวีศักดิ์ยอดมณีบรรพฤษหรือเปล่า

ทางอำเภอได้รับการประสานจากชุดสอบสวนตำรวจภูทรภาคห้านะคะ

มีคนมาส่งมอบแล้วสองร้อยสิบกระบอก
แต่ปืนที่ทางอำเภอมอบให้กำนันผู้ใหญ่บ้านทั้งหมดในพื้นที่ตรงนี้เนี่ย

ว่าวันนี้จะสามารถเก็บรวบรวมได้ทั้งหมด
หลังจากนี้ทางอำเภอจะมีการทำทะเบียน
จัดเจ้าหน้าที่แยกเก็บรักษาปืนทั้งหมด
เพื่อส่งต่อให้กับตำรวจเพื่อตรวจสอบเพิ่มเติมค่ะ
เนื่องจากว่าคดีที่ เกิดเหตุท่านกำนันถูกรอบยิง
มันมีลูกกระสุนลูกซองตกอยู่
ก็สันนิษฐานว่า เพื่อ ความบริสุทธิ์ของผู้ที่ครอบครองปืนทั้งหมดในอำเภอก็เลยเอามาตรวจสอบ
เพราะเดี๋ยวนี้เขากองพิสูจน์หลักฐานเขาสามารถตรวจสอบได้ว่ายิงจากกระบอกไหน
ตอนนี้ก็วันนี้เราก็จะรวมปืนครบเลยครับสามร้อยสิบห้ากระบอก
ทางอำเภอรวบรวมแล้วก็ต้องส่งต่อให้ตำรวจนะครับ
ซึ่งพันตำรวจโทมงคลกราวสิบสามรองภูมิกับการสพเวียงแก่นบอกว่า
ปืนทั้งหมดจะนำไปเก็บรักษาไว้ที่โรงพักเพื่อรอส่งมอบต่อให้กับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานจังหวัดลำปาง
เพื่อนำไปตรวจสอบวิเคราะห์อย่างละเอียด
รวมทั้งไปดูหมายเลขอาวุธปืนผู้ครอบครองด้วย
คาดว่าจะใช้เวลาตรวจสอบทั้งหมดประมาณหนึ่งสัปดาห์นะฮะ
ก็คงจะมีวิธีการในการที่จะตรวจว่ามันไปตรงกับอาวุธที่คนร้ายใช้หรือเปล่านะครับ
ขณะที่พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
กล่าวถึงความคืบหน้าของคดีนี้นะครับ
โดยบอกว่าตำรวจสอบสวนจนทราบตัวคนร้ายที่ก่อเหตุแล้วนะครับ
ซึ่งกระบวนการค้ายาเสพติดซึ่งเป็นกระบวนการค้ายาเสพติดในพื้นที่ภาคเหนือนะฮะ
ส่วนจะเป็นรายใหญ่หรือไม่นั้นยังไม่สามารถเปิดเผยตอนนี้ได้
เพราะหวั่นว่าจะไปกระทบกับขบวนการสอบสวน
โดยตอนนี้มอบหมายให้รองพบตรลงพื้นที่ไปสอบสวนคดีนี้อย่างใกล้ชิดแล้ว
อย่างไรก็ตามยืนยันว่าที่ผ่านมารัฐบาลได้มุ่งเดินหน้าในการปราบรามขบวนการค้ายาเสพติดมาอย่างต่อเนื่อง
ที่มีเจ้าหน้าที่รัฐได้รับผลกระทบบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากการปราบรามยาเสพติดนั้น
รัฐบาลก็จะหามาตรการในการดูแลความปลอดภัยให้นะครับเพื่อไม่ให้เกิดความสูญเสียขึ้นอีก
ส่วนพิธีศพของภรรยากำนันทวีศักดิ์นะคะนางไหมเยียวงนภาภัยศาล
ประกอบพิธีศพตามประเพณีชนเผ่ามงค์เมื่อคืนนี้เป็นคืนแรกค่ะ
ญาติพี่น้องมาร่วมงานร่วมไว้อาลัยเป็นจำนวนมากนะคะซึ่งจะทำพิธีศพสี่วัน
แล้วก็จะฝังศพ สี่ พฤษภาคมนี้ใกล้กับหลุมที่ฝังศพลูกสาวก่อนหน้านี้นะคะ